อยู่กับกรุงเทพไปนานแค่ไหนปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดหมอกหนาแบบนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับหมอกเหล่านี้เนี่ยนะครับเกิดจากตอนนี้ครับมีกระแสลมจากบริเวณทิศใต้นะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอ่าวไทยครับพัดเข้ามายังบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับความชื้นเหล่านี้เองเนี่ยนะครับเป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับดังนั้นก็
จะทำให้มีลักษณะอากาศร้อนอบอ้าวลอยตัวขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ว่าพอลอยตัวขึ้นไปด้านบนก็ไปเจอกับอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้มีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับความเย็นเหล่านี้เองก็ไปกดไว้ไม่ให้ความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับกระจายขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับจึงทำให้ ความชื้นมีการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆนะครับเป็นหมอกหอบเอาฝุ่นละอองจากพื้นลอยขึ้นมาด้านบนซึ่งลักษณะแบบนี้เองจะเป็นอีกวันสอง